คุณผู้ชมวันนี้เจ้าหน้าที่เองก็ยังคงเดินหน้าค้นหา
เด็กวัยแปดเดือนที่หายไปจากบ้าน
ที่จังหวัดนครปฐมตั้งแต่ห้ากุมภาพันธ์
แม่แม่เด็กจะบอกว่าเอาลูกไปโยนทิ้งน้ำเอาลูกไปโยนทิ้งน้ำ
แต่เอาจริงค่ะชาวบ้านไม่มีใครเชื่อเลย
ชาวบ้านนี่ทุกวันนี้เขาช่วยกันตำรวจทำงานด้วยนะ
ออกไปตามหาพื้นที่ต่างตามลานดินตามหลังบ้าน

คือจากเมื่อวานนี้ที่บอกว่ามือแม่เด็กวันที่ใกล้เกิดเหตุ

เขาก็เลยไปหากันว่ามันมีหลุมไหนขุดใหม่อะไรยังไงหรือเปล่า
เพราะว่าหลายคนปักใจเชื่อไปทางที่ว่าแม่อาจจะเอาเด็กไปฝังก็ได้
เพราะว่าถ้าโยนลงน้ำจริงมันต้องลอยแล้วหรือเปล่า
วันนี้ตำรวจชาวบ้านสุนัขตำรวจลงพื้นที่วงกว้างเลยนะคะ
เอาเมื่อเช้าก่อนนะคะเก้าโมงครึ่งค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขาพยายามช่วยกันหาเด็กชายวัยแปดเดือน
ป่ารกที่อยู่ห่างจากบ้านเด็กประมาณร้อยห้าสิบเมตร
เพราะมีคนในชุมชนเขาแจ้งบอกว่าได้กลิ่นเน่าเหม็นเหมือนเหมือนสัตว์ตาย

แล้วชาวบ้านไปดูบอกอุ๊ยมันมีหลุมดินเหมือนหลุมฝังศพเลย
สภาพดินเนี่ยถูกขุดออกมาเหมือนต้องการปิดบังอะไรบางอย่างแบบนี้
เห็นไหมคะคือสีดินเนี่ยลักษณะคือเพิ่งขุดเลยสีดินต่างกันเลยค่ะ
แล้วพอไปสำรวจดูมันมีสามหลุมพี่อุ๋ย
หลุมแรกคือหลุมนี้เขาบอกใหญ่เท่าตัวเด็กเลย
อันนี้ดูมีความเป็นไปได้ส่วนอีกสองหลุมเนี่ยเป็นหลุมเล็ก
เจ้าหน้าที่ขุดเลยค่ะเนี่ยสามหลุมใกล้กันแบบเนี้ย
เจ้าหน้าที่ขุดเลยขุดขุดขุดขุดขุดขึ้นมา

ไม่เจอเสื้อผ้าไม่เจอสิ่งของไม่เจอเด็กไม่เจออะไรทั้งนั้น

ชาวบ้านเลยบอกอ๋อสงสัยหรือจะเป็นหลุมคนขุดหาไส้เดือนไปตกปลาหรือเปล่า

เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ขุดทั้งสามหลุมเลยมันไม่เจอค่ะ
ทีมข่าวได้คุยกับลุงแก่นนะคะกรรมการหมู่บ้านคลองท่อ
ที่เป็นคนที่มาเจอหลุมนี่แหละเขาบอกว่า
คือเมื่อคืนตอนสองทุ่มลูกสาวฝัน
ฝันว่าเห็นแสงสีขาวประหลาดลอยขึ้นมาจากกอไผ่ข้างคลองท่อ

แล้วลูกสาวบอกเห็นเป็นร่างเด็กครึ่งท่อน
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือน้องจะมาบอกหรือเปล่าว่าถูกฝังอยู่ตรงนี้
พ่อก็เลยพอฟังจากลูกปุ๊บก็เลยเอ้า

ไปสำรวจกับเมื่อกี้จะเห็นหมาตัวหนึ่งอยู่ที่หลุมใช่ไหมคะ ใช่ฮะ

เห็นเจ้าตายไปดมกลิ่นแล้วก็นอนอยู่ตรงนั้นน่ะ
เรียกผู้ใหญ่บ้านกับตำรวจมาตรวจสอบดูเผื่อจะเจออะไร
แต่ขุดและสรุปก็คือไม่เจอนะคะ

ไม่เชื่อคำให้การของแม่เด็กที่บอกว่าโยนลูกลงน้ำ
เพราะถ้าโยนลงไปจริงอะยี่สิบหกวันแล้วใช่ไหมพี่อุ๋ย

ถ้าถ้าโยนลงน้ำจริงทุกคนก็เลยออกตามหาตามพื้นที่ป่ารก
เพราะเชื่อว่าแม่อาจจะเอาเด็กไปฝังค่ะ
ลูกสาว ลูกสาวจุงจุงไอ้นำโชคฝั่งนู้นแล้วก็เห็น
เห็นเหมือนว่าน้อง ก็เลยบอก
เออเดี๋ยวให้ให้พ่อกับแม่เดินเข้าไปดู

ไม่มีเขาก็ไม่เขาไม่รู้เขายังไงเขาเห็น

ใช่หมาก็ลงไปที่กองกองนั้นนะ นะฮะ
เราก็ตามเข้าไปพอตามไปหมาก็ไปนอนอยู่ที่ตรงนั้นเลย
เราก็คิดว่าเจอแน่แล้วน้อง
แต่นี่ว่ามันเหมือนอย่างว่าสับขาหลอกเอาดินมาถมเขาเฉย
ลักษณะที่เจอตอนแรกเลยดินมันเป็นกองกองยังไง

กบเหมือนกบเลยฝังกบอะไรบางอย่างเลย
ทีมข่าวเราก็เลยอะ ไลน์ไปหาแม่เด็กอีกครั้งหนึ่ง
คือเขาบอกเขาจะไม่ให้สัมภาษณ์แล้วถูกไหมคะมีอะไรให้ไปถามตำรวจ
แล้วก็เลยไลน์ไปหาแม่เด็กเนี่ยบอกว่า ช่วยยืนยันกับพี่ทีได้ไหม
ยืนยันที ฝังไม่ฝังหรือยังไงนี่คือคำตอบของแม่เด็กค่ะ
น้ำพี่ยังไงก็น้ำ
ทีมข่าวบอกโอเค แน่ใจนะ บอกตำรวจให้จบไปเลยว่าตกลงมันยังไง
แม่เด็กก็ยังยืนยันว่า ยังไงก็ยืนยันว่าน้ำเธอพูดแบบนี้ค่ะ
คือไอ้ดินที่ขุดเนี่ยใช่ไม่ใช่ เธอบอกยังไงก็คือน้ำ อืม
เนี่ย บอกตำรวจให้จบอ้อค่ะตรงดินนี้ยังไงยังไงก็ยืนยันว่าน้ำค่ะ
ก็คือเอาลูกไปโยนน้ำ เธอก็ยังยืนยันว่าน้ำพี่ อ่า
น้ำตรงไหนอะ
ท่านผู้ชมครับมันก็ยังเป็นปริศนาเป็นเงื่อนงำอยู่นะ
ว่าเอ๊ะแล้วทำไมหาเด็กชายวัยแปดเดือนคนนี้ไม่เจอสักที
ฝังดินก็ไม่ใช่ เอาไปให้ใครแล้วหรือเปล่า
หรืออะไรยังไง พื้นที่บ้านของพ่อกับแม่เด็กที่เด็กหายตัวไปนะครับ
นานหลายสิบวันนะครับตั้งแต่เกิดเหตุก็คือห้ากุมภาพันธ์นะฮะ
แม่ของเด็กตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาสามข้อหา
กระทำการประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

แล้วก็เรื่องแจ้งความเท็จแก่เจ้าพนักงานด้วยนะครับ
ก่อนที่จะมาสารภาพเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะครับ
การค้นหาวันนี้ในส่วนของเจ้าหน้าที่นะครับ
ที่สพบังหลวงเนี่ยผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐม
มาประชุมกับทางตำรวจน้ำด้วยนะครับ
เพื่อวางแนวทางในการค้นหาเด็กชายวัยแปดเดือนนะครับ
นี่ฮะคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปตาม

จากข้อมูลที่ทีมข่าวของเราได้รับมาเนี่ยพบว่า
ตำรวจน้ำจะไม่ดำน้ำค้นหาอีกแล้วนะฮะ ค่ะ
หลังจากจุดต้องสงสัยต่างเนี่ยดำน้ำค้นหามาสามวันไม่เจออะไรเลย
แต่จะเปลี่ยนการค้นหาเป็นลักษณะการนั่งเรือลาดตระเวนบนผิวน้ำแทน
เน้นการสำรวจที่บริเวณแม่น้ำท่าจีนนะครับใกล้กับคลองท่อ
คลองใกล้ใกล้บ้านเด็กที่แม่เด็กบอกเอาลูกมาโยนทิ้งที่นี่ ค่ะ
ซึ่งมันจะต่อเนื่องไปถึงแม่น้ำท่าจีนนะฮะ
จะดูว่ามีสิ่งผิดปกติอะไรรอยบนผิวน้ำบ้างหรือไม่
ตำรวจใช้เรือท้องแบนนะครับวันนี้ลงจากท่าเรือวัดศิลามูล
อยู่ใกล้ใกล้บ้านของพ่อกับแม่เด็ก แล้วก็ ล่องเรือลัดตระเวนไปเรื่อย
ล่องเรือไปตามขาขึ้นห้ากิโลเมตรขาล่องอีกห้ากิโลเมตร
จุดประสงค์ก็คือจะดูเสื้อผ้าเด็กด้วยข้าวของเครื่องใช้ที่เกี่ยวข้องกับตัวเด็กด้วย
ค่ะ หรือจะเป็นเบาะแสอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับเด็กชายวัยแปดเดือนคนนี้
ไม่ใช่หาแค่ร่างของเด็กอืมวันนี้ใช้โดรนจับความร้อนด้วยนะครับ
บินสำรวจระหว่างที่กำลังล่องเรือนะครับตลอดทั้งวันการค้นหา
วันนี้ก็ยังไม่เจอนะฮะ ไม่เจออะไรเลย
โดนตรวจจับความร้อนขึ้นบินไปในจุดที่ไม่ใช่น้ำแถวป่าแถวข้างทางแถวริมแม่น้ำ
ก็ไม่เจออะไรฮะที่จะเป็นลักษณะเหมือนกับร่างกายของเด็ก
ร่างกายของคนของมนุษย์อย่างเงี้ยนะฮะ วันนี้ตอนบ่าย ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็นำสุนัขตำรวจมาด้วยนะฮะ
เคยนำมาดมกลิ่นแล้วใช่ไหมเสื้อผ้าข้าวของของเด็ก ใช่
วันนี้เอามาอีกนะฮะนี่ฮะ วันนี้มาสองตัวนะครับ ค่ะ
เจ้าโทนี่นะสายพันธุ์มารินอยกับยาย่าสายพันธุเยอรมันเชฟเพิร์ด
ใช่ค่ะ นี่สองตัวนี้นะครับเขามียศของเขานะสุนัขตำรวจ
นักตำรวจตรีนะคะ สุนัขตำรวจตรีโทนี่กับสุนัขตำรวจตรียาย่านะครับ
วันนี้ไปดมกลิ่นด้านหลังบ้านของเด็กนะฮะ ซึ่งสุนัขตำรวจวันนี้สามารถดมกลิ่นได้เนี่ย
ครั้งหนึ่งก็จะนานยี่สิบนาทีแล้วต้องพักก่อนนะฮะ ค่ะ
เพื่อให้เขาได้พักแล้วก็พิสูจน์กลิ่นใหม่แล้วไปดมใหม่ อืม
การค้นหาวันนี้ทั้งโทนี่และยาย่าไม่ได้เน้นการดมจากเสื้อผ้าเด็กนะครับ
แต่เป็นการดมเพื่อหาซากสัตว์หรือดมหากลิ่นเน่าเหม็นที่ไม่พึงประสงค์
ไม่ใช่ขยะปกติทั่วไป ใช้เวลาดมค้นหาอยู่สองชั่วโมงกว่า
ตั้งแต่แถวริมคลองท่อที่แม่เด็กบอกว่าลูกไปโยนทิ้งพื้นที่ป่ารกร้าง
จากคลองท่อที่เชื่อมต่อไปยังแม่น้ำท่าจีนได้ หรือจากบ้านเด็กที่เชื่อมต่อไปยังแม่น้ำท่าจีนได้
นี่ฮะ ระแวกเพื่อนบ้านใกล้เคียงด้วยสแกนทุกตารางนิ้วอะฮะ
แต่ก็ไม่ได้กลิ่นอะไรผิดปกติเลยนะครับ กลิ่นซากสัตว์กลิ่นซากอะไรที่เน่าเหม็นอะไรพวกนี้ไม่มีเลยนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกพันลบสุริยกุลณยุทธยารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม
บอกว่าที่ต้องนำสุนัขตำรวจมาดมกลิ่นในวันนี้เพราะตำรวจต้องการพิสูจน์ทราบพื้นที่ทั้งหมด
เราก็ถามว่าเอ๊ะแล้วเหตุผลที่ต้องใช้สุนัขตำรวจดมกลิ่นเนี่ยเพราะไม่เชื่อคำให้การของแม่เด็กหรือเปล่า
ว่าโยนลูกทิ้งน้ำ ตำรวจบอกว่า ต้องทำตามหน้าที่ก็คือพิสูจน์ทราบทั้งหมดแล้วฮะ
การให้ปากคำของแม่เด็กที่ตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีก็ถือว่า
สามารถให้การยังไงก็ได้ ตำรวจก็รับฟัง ส่วนการค้นหาทางอื่นๆที่ได้เบาะแสมาตำรวจ
ก็ต้องทำเพื่อความมั่นใจนะครับแล้วการสอบปากคำแม่เด็กเนี่ย
ตำรวจไม่ได้สอบฝ่ายเดียวนะครับมีสหวิชาชีพมาร่วมสอบด้วย
ตามแผนเราอยู่แล้วผู้บัญชาการสั่งการอยู่แล้ว
คือเราต้องการสแกนพื้นที่ นี่ในส่วนของวันนี้เราจะเอามาประมาณกี่จุดที่ที่ต้องอยู่ ถูกถูกถูก
ชี้เป้าไว้หลายจุดอยู่นะเดี๋ยวได้รอบพื้นที่หลายพื้นที่
ใกล้ใกล้บริเวณเนี้ยนะ ใกล้ใกล้บริเวณตรงนี้เราไม่เชื่อว่า
จะโยนลงไปตรงนั้นจริง เรา เราก็ต้องยืนยันทุกทุกทุกทุกเรื่องอะนะ
มาตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับทุกผู้ชมครับ โทนี่กับยาย่านะ ค่ะ
ช่วงเย็นนะฮะสิบหกนาฬิกาเนี่ยครับคุณภูริพัฒน์บอกว่า
สุนัขตำรวจรีโทนี่และสุนัขตำรวจรียาย่า ได้ดมกลิ่นแล้วไปพบสิ่งผิดปกติ
อืม ที่ลานดินอยู่ตรงข้ามบ้านเด็กนะฮะ ห่างจากตัวบ้านแค่ยี่สิบเมตรครับ ค่ะ
ซึ่งลักษณะดินมีความผิดปกติคล้ายกับมีอะไรบางอย่างฝังอยู่ใต้ดิน
เจ้าหน้าที่ก็ปฏิบัติการทันทีเลยนะฮะ ขุดเลยครับ ขุดเลยใช่ไหมคะ
ใช้จอบใช้พลั่วเนี่ยมาขุดดินเลยฮะเพื่อค้นหา นี่ตรงนี้นะครับ
แต่พอขุดลงไปก็ไม่เจออะไรนะฮะที่จะเกี่ยวข้องกับเด็กชายวัยแปดเดือน
ไปเจอเศษผ้าของจีวรพระนี่เห็นไหมถูกฉีกเป็นเส้น
ที่มาทิ้งเอาไว้ตรงนี้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าของเก่าของใหม่อะไรยังไง
เป็นเศษผ้าเศษขยะตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรยังไง ขณะเดียวกันก็มีชาวบ้านในพื้นที่
ไปเจอบ่อน้ำจุดหนึ่ง อยู่ตรงบริเวณลานดิน
ใกล้กับจุดที่เจอจีวรพระเมื่อกี้นี้ นี่ตรงนี้นะฮะ บ่อนี้เหรอคะ
ซึ่งห่างจากบ้านเด็กห้าสิบเมตร จุดที่เจอจีวรพระในยี่สิบเมตร
ค่ะ อ่านี่ห่างห้าสิบเมตร บ่อน้ำตรงนี้เป็นบ่อเล็กๆครับ
อยู่ในพื้นที่เนี่ยที่ดินลกร้างตรงนี้ ชาวบ้านไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรละ
แต่เจ้าหน้าที่บอกไม่เป็นไรเพื่อความกระจ่าง สูบออกให้หมด สูบเลย
เอออ่าสูบออกมาให้หมด ชาวบ้านก็เอาเครื่องสูบน้ำมาสูบน้ำนะฮะ ค่ะ
ใช้เวลาอยู่ชั่วโมงกว่า บ่อน้ำตรงนี้ น้ำก็ถูกสูบจนแห้งขอด
นี่ก็ไม่ก็ไม่เล็กเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เล็กนะเพราะว่าคือมันไม่ได้มีแค่ตรงนั้น
มันลากยาวมาถึงทางฝั่งซ้ายล่างจอด้วยถูกไหมคะ เออ สูบอยู่ชั่วโมงกว่า
สุดท้ายไม่พบสิ่งผิดปกติอะไรนะครับ เห็นไหมน่ะ นี่ มีแต่ปลากระโดดไปกระโดดมาน่ะ
ปลาน่ะเห็นไหม โอ้นี่สูบจนแห้งเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา
ทำไมคะ อ๋ออ๋อนี่ไง ชาวบ้านก็เอาปลาไปเลยก็แล้วกัน ไหนไหนก็ไหนไหน
ส่วนคลองท่อที่บอกว่าเออจะสูบคลองท่อดีไหมเนี่ย
ที่บอกคงไม่ได้ฮะต้องกั้นต้องกั้นแล้วมันเรื่องใหญ่อืม
ไหนจะเรื่องน้ำในการทำการเกษตรเปิดปิดประตูน้ำอะไรตรงคลองท่ออีก
เดี๋ยวชาวบ้านเกษตรกรจะจะเดือดร้อนตรงนั้นด้วย อืม
แล้วก็ดำหากันอย่างเต็มที่แล้วตรงคลองท่อค่ะผู้ใหญ่บ้านบอกว่ายังมีอีกหนึ่งจุดต้องสงสัยนะครับ
เป็นป่ารกร้างแต่เป็นพื้นที่ของเอกชนอยู่ตรงข้ามจุดที่เจอกระดูกแมว
จำได้ไหมฮะเคยเจอกระดูกแมวใช่ไหม อ่าใช่ค่ะ
จุดเนี้ยยังไม่เคยเข้าไปดู ส่วนการออกค้นหามานี่ฮะ
วันนี้ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าวันแล้วเนี่ยรู้สึกเหนื่อยมาก
ผู้ใหญ่บ้านบอกแต่ก็ไม่ได้ท้อ ตอนนี้ภาวนาอย่างเดียว
อยากให้เด็กชายวัยแปดเดือนมีชีวิตอยู่ ส่วนคำสารภาพของแม่เด็ก
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกในพื้นที่นะฮะบอกว่าเชื่อแค่ห้าสิบห้าสิบ
เหตุที่เด็กหายไปในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่บ้าน ยังไงก็ต้องตามหาให้เจอ

หาตามพื้นที่ต่างๆกับทั่วหมู่บ้านแล้วยังมีจุดไหนที่ยังสงสัยและยังไม่ได้ไป มีครับ มีก็ เป็นที่รกร้างแต่เป็นที่เอกชน ใช่ครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกับที่ไปเจอกระดูก อืม
แมว คืออยากไปขออนุญาตเขาก่อนอย่างเงี้ยเหรอเพราะมันเป็นเอกชนหรือว่า ใช่แต่สนิทกันโทรไปก็ได้เขาไม่
ทุกวันนะครับ จนกว่าเราจะ

ทีนี้มีข้อมูลจากชาวบ้านที่เขาอยู่ริมคลองแล้วก็ริมแม่น้ำท่าจีนนะคะ บอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยในแม่น้ำท่าจีน มันจะมีจุดที่เป็นวังน้ำวนค่ะ คือมันจะเป็นน้ำที่ถูกวนเข้าไปเขาบอกเวลาใครจมน้ำหรือว่าสัตว์ตายหรืออะไรเดี๋ยวจะถูกดูดไปตรงเนี้ยหมดเลย คุณบอมอภิวัฒน์ก็เลยลงพื้นที่ไปดูหน่อยนะคะว่ามันมีอยู่จริง เหรอฮะ

นะคะเป็นชาวบ้านในพื้นที่ริมแม่น้ำท่าจีนก็ถามว่าเออพี่อยู่ริมน้ำอะพี่เห็นบ้าง
ลุงมานะบอกว่าอุ้ยลุงออกมาหาปลาทุกวันเลยนะ
ไม่เจออะไรที่แม่น้ำเลยอะบางครั้งส่วนใหญ่ที่ลุงเห็นเนี่ยนะ
มีหมอน มีตุ๊กตา มีถุงขยะ มีแพมเพิร์ส คือส่วนใหญ่ถ้ามาก็มาเป็นถุงใหญ่ใหญ่
เลยอะ แต่ว่าแม่น้ำนี้อะตัวเงินตัวทองมันเยอะนะ ครับ
เวลาเจอซากสัตว์ตายมันก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันว่าไอ้พวกนี้มันเอาไปกินไปกัดหรือเปล่า
ถ้าสมมุติว่าร่างน้องลอยมาตรงนี้จริงมันอาจจะถูกสัตว์เลื้อยคลานกินไปแล้วไหม ที่ลอยยัง
พวกหมอนพวกตุ๊กตา ถุงขยะ เนี่ยพวกนี้จะลอย
ไม่เคยเห็นเป็นแบบว่าเสื้อผ้าแพมเพิร์ส หรือชิ้นส่วนอะไรของเด็กหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
มเพิร์ตนั่นแหละแพมเพิร์ตมันก็ลอยมาโหเป็นถุงใหญ่
บางทีพวกสัตว์ พวกหมาพวกอะไรพวกนี้เขาใส่กระสอบลอยน้ำมาพวกนี้มันก็จะลากขึ้นกินหมด
ชาวบ้านริมแม่น้ำท่าจีนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเหมือนกันนะคะว่า ไม่มีอะไรผิดปกติ
ไม่เห็นอะไรผิดปกติไม่มีแม้กระทั่งกลิ่นเน่าเหม็นด้วยซ้ำ
คือถ้าเกิดสมมุติว่าโยนร่างเด็กลงมาในน้ำจริงโอกาสที่เด็กจะจมเนี่ยมันยาก
ส่วนใหญ่อะน่าจะไปติดกับกอผักตบชาวามากกว่า ชาวบ้านอีกคนที่ออกหาหาปลาเป็นประจำเนี่ย
เขาก็บอกเหมือนกันว่าอุ้ยบ้านเนี่ยอยู่ติดกับจุดที่แม่เด็กบอกว่าเอาลูกมาโยนทิ้งไว้เลย
ตั้งแต่วันนั้นคือวันที่ห้าจนถึงวันนี้เนี่ยไม่เห็นอะไรผิดปกติในคลองท่อหรือแม่น้ำท่าจีนเลยนะ
แล้วก็เหมือนกันอะถ้าโยนลงมาจริงเนี่ย
น่าจะติดกอผักตบชาวามากกว่าจมลงไปนะ

เป็นไปได้ไหมถ้าน้องอยู่ในน้ำแล้วมันจะคาบขึ้นมา
ไม่รู้ที่มีสิทธิ์ ทีนี้ถ้าเรามาดูลักษณะของแม่น้ำ
ท่าจีนนะคะแม่น้ำท่าจีนเนี่ยมันแยกออกมาจากแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ
ปากแม่น้ำท่าจีนจะอยู่ที่วัดปากคลองมะขามเท่าที่จังหวัดชัยนาธ
ไหลผ่านสุพรรณบุรีเข้านครปฐมปลายแม่น้ำจะไหลลงทะเลที่สมุทรสาคร
ปัจจัยสำคัญที่เป็นตัวแปรของแม่น้ำท่าจีนคือมวลน้ำที่ไหลมาจากเขื่อนวชิราลงกรณ์ที่กาญจนบุรีนะคะ
ถ้าช่วงนั้นมีการระบายน้ำลงมาเนี่ยทิศทางน้ำจะเปลี่ยนค่ะ
ปกติกระแสน้ำในแม่น้ำท่าจีนจะไม่ได้ไหลแรงมากยกเว้นถ้าช่วงไหนมีลมแรงแล้วก็ฤดูน้ำหลาก
ช่วงที่น้ำทะเลหนุนสูงนี่แหละกระแสน้ำเนี่ยมันถึงจะไหลย้อนกลับไปทางกาญจนบุรี
แต่ยังไงก็ตามชาวบ้านทุกคนที่เขาอาศัยอยู่ริมน้ำอะ
เขาเหมือนกับรู้จักกับแม่น้ำเป็นอย่างดีอะค่ะชาวบ้านทุกคนก็ยังเชื่ออยู่ว่า
ถ้าน้องถูกโยนทิ้งแม่น้ำจริงร่างจะไม่ลอยไปไหนไกล
เพราะผักตบชาวาเอ่ยกอสวะเอยกอไม้ใต้น้ำเอ่ย
มันไม่มีทางปล่อยน้องไหลออกไปได้ค่ะ กรณีที่แม่เด็กพูดจริงนะ
ถ้าโยนน้องลงน้ำจริงนะคะ และโยนลงคลองท่อด้วยนะ
คลองท่อตรงนี้เห็นไหมตรงกลางนี่นะฮะที่มีสะพานเนี่ย
แล้วเชื่อมต่อเข้ามาแนวยาวขวาซ้ายเนี่ยอันนี้คือแม่น้ำท่าจีนแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าโยนลงตรงคลองท่อยังไงต้องเจอ ต้องเจอ
เพราะกู้ภัยชุดที่มาตั้งแต่วันแรกแรกที่มีข่าวว่าเด็กหายแล้วก็มาหาแถวนี้บอกว่าโอ้โห
ผักตบเศษสวะ ข้างบนข้างล่างเต็มไปหมด เนี่ยอะ ลองดูภาพนี้
ถ้าโยนจากคลองท่อแล้วมันจะลอยมาจริงมันก็น่าจะติดไอ้เนี่ย
ตบชาวาที่มันวางกั้นเป็นแนวทั้งคลองก่อนที่จะหลุดออกมาถึงแม่น้ำท่าจีนด้วยซ้ำ
หรือไม่ก็มีอยู่สองสามอย่างอะใช่ไหม หนึ่งก็คืออ้าว ค่ะ
ก็เป็นการตั้งสมมุติฐานที่ที่สุดท้ายแล้วเด็กก็ลอยไปจริง
อืม หรือไม่ก็สองก็คือแม่ก็เอาลูกไปโยนตรงจุดอื่น ค่ะ
แต่บอกว่าอยู่ที่จุดคลองท่อใช่ไหมฮะทุกผู้ชมครับ
ในจุดคลองท่อเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนชุดมา
มาสำรวจอยู่ตลอดนะฮะค่ะนี่คือภาพล่าสุดช่วงค่ำวันนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ของมูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐมนำทีมชุดประดาน้ำสิบกว่านายนะครับ
พร้อมกับอุปกรณ์เรือยางลงพื้นที่คลองท่อเพื่อปูพรมดำน้ำค้นหาเด็กอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ในคลองท่อ วันนี้หาจากจุดที่เป็นสะพานที่แม่เด็กอ้างว่า
โยนลูกทิ้งลงไปตรงนี้ จุดตรงที่แม่เด็กบอกว่าโยนลงไปนะฮะ
ก็หาไปถึงประตูระบายน้ำด้านหน้าหมู่บ้านเลยนะครับรวมระยะทางทั้งหมดห้าร้อยเมตร
ซึ่งจุดตรงนี้เนี่ยจะมีจุดที่ลึกที่สุดของคลองเนี่ย
น้ำลึกสุดคือสองถึงสามเมตรค่ะภารกิจดำน้ำค้นหาค่ำวันนี้
คือเน้นค้นหาใต้กองผักตบไปเลยเออใต้เศษสวะใต้น้ำทั้งหมดไปเลย
ไปติดไปเกี่ยวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เอาอย่างนั้นไปเลย
แต่อุปสรรคมันก็มีนั่นแหละกิ่งไม้ในคลองนี่เยอะไปหมด
โครนเลนขี้ดินเศษขยะต่างซึ่งวันนี้จะพยายามดำน้ำสแกน
พื้นที่ค้นหาอย่างละเอียดให้ได้ทั้งหมดภายในคืนวันนี้นะครับ
สะพานฝั่งนี้ ช่วงผักตบทั้งหมดจนถึงประตูน้ำ
แล้วก็เคลียร์ในประตูน้ำ ประมาณนั้น ภารกิจนี้คือเคลียร์ผักตบเพื่อที่จะ
ใต้ผักตบพี่ใต้ผักตบใต้ผักตบที่ช่วงโค้ง
ไปเคลียร์ในประตูน้ำพี่ ครับ อ่าอุปสรรคอะไรต่างๆนี่
เป็นยังไงบ้างพี่ อุปสรรคก็เหมือนเดิมพี่กิ่งไผ่
กลัวที่สุดคือกิ่งไผ่ที่อย่างอื่นไม่ค่อยกลัวครับ
ท่านผู้ชมอาจจะมีคำถามว่าโอ้โหแล้วมาดำตอน กลางคืนค่ำมืดจะเห็นอะไรหรือเปล่า
มันจะแบบทำให้ทัศนวิสัยแย่หรือเปล่า
คือชุดกู้ภัยบอกว่าพอดำลงไปเนี่ยน้ำใต้คลองท่อเนี่ย
ที่เป็นเศษสวะเศษอะไรต่างนานากิ่งไม้เศษไม้
ที่อยู่ใต้น้ำมันมองไม่เห็นอะไรอยู่แล้วนะฮะ
มันเต็มไปด้วยขี้ดินขี้เลน
เพราะฉะนั้นดำกลางคืนกับกลางวันไม่ต่างกัน
เพราะอันนี้เขาเน้นข้างใต้ แบบใต้กอผักตบเลย
เศษสวะเศษกอไม้กิ่งไม้เศษเลนเศษโครนที่อยู่ข้างใต้เลย
ซึ่งชุดกู้ภัยบอกว่าดำลงไปเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลยนะฮะ
ถามว่าเอาแล้วจะหายังไง เขาใช้วิธีคลำเอา อ่า ค่ะ อืม
ส่องไฟเท่าที่มองเห็นบางทีก็มองไม่เห็นหรอกใช้วิธีคลำเอา
คลำเพื่อจะดูว่าเอ๊ะมีอะไรที่มันไม่ใช่ไม้ไม่ใช่ เศษสวะอะไรต่าง
เป็นคล้ายกับชิ้นส่วนคนชิ้นส่วนมนุษย์หรือว่าเศษซากสัตว์อะไรพวกนี้หรือเปล่า
มือจับอย่างเดียวเลยนะคะ หรือแม้แต่เสื้อผ้าก็ตาม
นี่นี่เพิ่งลงไปนี่เห็นไหมฮะเนี่ยฮะนี่นี่คือล่าสุดเลยนะคืนนี้เลยใช่ไหมคะ
วันนี้เขาจะสแกนพื้นที่ตรงนี้ให้หมดเลยห้าร้อยเมตร
เขามีการใช้สารสีฟ้าด้วยนะคะ คือเขาจะ ยังไงฮะ
สารสีฟ้าที่มันมีเทคนิคพิเศษคือเวลาตกกระทบกับผิวน้ำมันจะเรืองแสง
เดี๋ยวเขาจะเอาไปโรยที่บริเวณคลองท่อด้วย
ช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกับตอนเกิดเหตุจริง

เช้ามืดประมาณสักตีห้าจะดูทิศทางของน้ำค่ะว่า

แล้วก็จะมีการไปถามแม่เด็กอีกครั้งด้วย
เพื่อจะยืนยันช่วงเวลาที่เอาลูกไปโยนทิ้งน้ำให้ชัดเจน
ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยอาจารย์ออสนะคะออกมาให้ความคิดเห็นเหมือนกันนะ

รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์อาจารย์
และนักวิชาการสาขาเคมีอินซีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บอกว่า
คือการทดลองนี้ถูกแล้วแหละที่ต้องทำช่วงเวลาเดียวกัน
กับเวลาที่คาดว่าน่าจะเกิดเหตุจริง
ก็คือเวลาที่แม่เอาน้องไปทิ้ง

อัตราการไหลของน้ำในแต่ละช่วงเวลาที่มันต่างกัน
ซึ่งมันก็อาจจะทำให้ผลการทดลองมันคลาดเคลื่อนได้

เอาโดรนบินลาดตระเวนเลยค่ะ

น้ำหนุนน้ำขึ้นน้ำลง
เพราะฉะนั้นเนี่ยการทดลองในช่วงเวลาที่ไม่ตรงกันเนี่ย
ก็จะให้ผลที่คาดเคลื่อน
แทนที่ทิ้งสีลงไปแล้วมันจะไหลวนออกไปด้านนอก

ก็ ทำให้เรา ไม่ทราบผลที่แน่นอน
อาจารย์รัฐคิดว่าน่าจะใช้โดรนนะครับบินลาดตะเวน

แล้วก็นำมาหาว่าจุดไหนบ้างนะครับอ่า
ที่น่าจะเป็นศพลอยน้ำขึ้นมานะครับ
เพราะว่าคิดว่าการนั่งเรือหาเรืออะไรเนี่ยค่อนข้างจะลำบาก

เป็นลักษณะโดรนแล้วก็ตรวจจับความร้อนด้วย
ออสบอกอยากให้เป็นโรนแล้วก็เหมือนกับใช้ภาพถ่ายดาวเทียมลงไปเลย

แล้วก็ดูเลยว่าสแกนขึ้นมาเลยว่าตรงไหนมีหรือไม่มีอะไรยังไง
แต่นี่เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็ปรับแผนแล้วที่ว่าจะเป็นออกเรือลาดตระเวน